ทีนี้มาดูเหตุการณ์ผัวเมียทะเลาะกัน
เราเห็นกันบ่อยค่ะแต่ว่าเหตุล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
เพื่อนบ้านบอกว่าอดรนทนไม่ไหวจริง
เพราะว่าฝ่ายผัวเนี่ยผู้ชายเนี่ยซ้อมเมียแบบทุกวี่ทุกวัน

ชาวบ้านก็เลยถ่ายคลิปนี้ให้เราได้ดูวงเล็บตอนจบเขาดีกันแล้วนะจ๊ะ

มันเป็นสิทธิ์ของมันที่จะเลือกไป มันคิดว่าเออ มันบอกมึงแล้ว แล้วมึงก็ปล่อยสิ มึงปล่อยมันดิ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานกูโดน
ผมชอบการพูดของพี่ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปมาก เออ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน มันเป็น เออนั่นคือเพื่อนบ้านค่ะ
สิทธิ์ของเขาก็ปล่อยเข้าไปสิ ภาคให้ด้วยอะ
สุดท้ายเขาดีกันแล้ว นี่ตัวอักษรสองสีใช่ไหมสีขาวเนี่ยคือคนที่ถ่ายคลิปเป็นเพื่อนบ้าน เขาดีกันแล้ว

ที่เป็นสามีของคุณผู้หญิงนะคะเห็นไหมคะยื้อยุดฉุดกระชากันในมือของคุณผู้หญิงในกระเป๋าด้วย
ผู้หญิงเนี่ยกะว่าจะเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ฝ่ายชายบอกมาคุยกันก่อน
ฉุดผู้หญิงเนี่ยเข้ามาด้านในบ้านไปเคลียร์ในบ้านส่วนในคลิปเนี่ยเสียงของเพื่อนบ้านค่ะ
พยายามห้ามปลามไม่ให้ฝ่ายชายเนี่ยไปทำรุนแรงกับฝ่ายหญิงระบุข้อความบอกว่า
ฝ่ายหญิงจะไปก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฝ่ายชายก็ควรปล่อยเข้าไปผู้ชายดีมีอีกเยอะ
แต่ไม่แน่ใจว่าผู้ชายดีมันมีแต่ในนิยายหรือเปล่านะ นะคะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยสวนทองวิลล่าสิบอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้พอเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุยี่สิบสองปีคนที่ถูกแฟนนุ่มฉุดกระชากเธอเล่าบอกว่า
คบหากับฝ่ายชายได้เกือบห้าเดือนแล้วแล้วก็ถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ครั้งที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะจ๊ะ แต่ก็ยอมเพราะรักค่ะ แต่ก็ยอมเหรอ
คบมาห้าเดือนครั้งล่าสุดห้าครั้งเฉลี่ยเดือนละครั้งอยู่ไหวเหรอคะ
แรกคุณผู้หญิงบอกว่าก็คบกันดีอยู่นะคะหลังเริ่มไม่ไหวฮะก็เลยอยากจะเลิก
แล้วก็ตอนนี้คุณมันหนักกว่านั้นคือเธอตั้งคันได้สองเดือน
ไอ้ภาพที่โดนกระชากนี่คือท้องอยู่เหรอ ใช่ค่ะสองเดือนค่ะนะฮะ
เธอตั้งใจว่าจะจบความสัมพันธ์เก็บเสื้อผ้ากลับไปตั้งหลักที่บ้าน
แต่แฟนนุ่มเนี่ยไม่ยอมให้ไปค่ะส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกันหลักก็มาจากเรื่องหึงและหวง
ก็เลยต้องเจอผู้คนเยอะใช่ไหมคะโดยธรรมชาติของอาชีพของเธออยู่แล้ว

ใช่แฟนหนุ่มเขาก็เลยไม่ชอบถ้าไม่ชอบเนี่ยตัวเองหาเลี้ยงเขาไหมล่ะ
นะคะแฟนนุ่มไม่ชอบแต่หลังจากที่แฟนนุ่มเนี่ยก่อเหตุไปทำร้ายร่างกายทุบตีแล้ว
ทุกครั้งพอตั้งสติได้ก็ขอโทษขอโอกาสเธอก็ให้โอกาสมาตลอดนะคะ
เพราะยังรักแล้วก็เป็นห่วงลูกในท้องด้วยก็เลยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวค่ะไปพูดคุยกับฝ่ายชายบ้างผู้ชายเนี่ยอายุสิบเก้าปีเองนะคะ
ฝ่ายชายยอมรับบอกว่าที่ทำร้ายฝ่ายหญิงเพราะโมโหและหึงและหวง
หึงหวงนะคะก็เลยต้องลงมือแบบนั้น
ไม่อยากให้ฝ่ายหญิงออกจากบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็รู้แหละค่ะ
ว่าเพื่อนบ้านถ่ายคลิปเอาไว้
แต่เขาเองฝ่ายชายบอกว่าไม่ชอบไงให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว
ตอนนั้นอยากเคลียร์กันสองคนมากกว่า
แต่ตอนนี้เข้าใจปรับความเข้าใจกันแล้วและรับปากบอกว่า
จะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
ทั้งคู่พอให้สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จปุ๊บ
จบการจับไม้จับมือโอบกอดกันแล้วก็เดินเข้าบ้านไป

นี่แหละค่ะเหตุการณ์ตบจูบและเพื่อนบ้านที่ห้ามคือ

ยินดีด้วย ยินดีด้วยที่เขาจบด้วยกันได้ดี
เชื่อว่าทุกคนมีคำตอบในใจว่าเพื่อนบ้านเป็นอะไรไปแล้ว
เป็นนะเขาทะเลาะกันพอเขาดีกันเราก็

สับสนเลยนะว่าเวลาเราเห็นข้างบ้านตีกัน

จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือหรือยังไง
ประเมินเอาตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ
เพราะสุดท้ายเขาก็กลับไปนอนคุยกันอยู่ดี